เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อ่างทองหน่อยนะฮะ
ก็สืบเนื่องมาจากการเวียนคืนที่ดินนะครับ
แล้วเจ้าของที่ดินเนี่ยเขายังไม่ยอมออกจากพื้นที่นะครับ
แต่ว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่า
โอ้โหขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ยมันเสร็จหมดแล้วนะ ค่ะ
เจ้าของที่ดินเจ้าของตึกตรงนั้นที่เขาจะต้องเวียนคืนที่ดินไปเป็นที่กลับรถเนี่ยนะฮะ

ก็เลยต้องให้ชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงกันเนี่ย
มาช่วยกันอุ้มตัวออกไปนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าสามพี่น้องเนี่ยเขาไม่ยอมออกจากตึกที่จะต้องถูกเวียนคืนไปทำที่กลับรถนะฮะ
ก็เป็นเสียงชาวบ้านแถวนี้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะฮะ
จะเห็นว่าอาคารตรงนี้ถูกทุบแล้วนะ
แต่เจ้าของบ้านที่เป็นผู้หญิงสามพี่น้อง
บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมาทุบโดยไม่แจ้งนะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โห คือเรื่องนี้เนี่ย
มันผ่านมาเนี่ยนานเป็นสิบปีแล้วนะ

ก็เลยต้องดำเนินการแต่ว่าเธอไม่ยอมนะครับ
ก็เลยต้องให้ชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงมาช่วยกันหน่อยนะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เป็นผู้ชายเจ้าหน้าที่ก็เป็นผู้ชาย
หลายคนก็เลยแบบเกรงว่าเดี๋ยวจะ มีปัญหากระทบกระทั่งอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ชาวบ้านก็คือกลุ่มชาวบ้านที่พยายามมาช่วยกันก็ตะโกนต่อว่า
ผู้หญิงสามคนที่เป็นเจ้าของอาคารพาณิชย์ด้วยนะครับ
อาคารตรงนี้อยู่ริมถนนโพพระยาท่าเรือเชิงสะพานอ่างทอง
ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองนะฮะอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
กำลังลื้อถอนกันอยู่นะครับจะต้องถูกเวียนคืนเพื่อก่อสร้างเป็นจุดกลับรถ
หญิงสามคนนี้ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่โดยสองในสามไปนั่งขวางรถแบ็คโฮ
ไม่ให้มาลื้อถอนนะชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยกัน
ทีแรกก็พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่นะฮะคือสุดท้ายยังไงก็ไม่ออก
ก็เลยต้องอุ้มออกไปเลยนะฮะต้องอุ้มออกไปนะครับ
ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงกว่านะครับแล้วก็พาไปที่สพเมืองอ่างทองก่อน
นี่นะฮะช่วงตรงนี้นะครับ คือต้องอุ้มกันออกไปเลยนะฮะ
มีอยู่สามคนนะครับเป็นสามพี่น้องเนี่ยคือคนนี้เธอไม่ยอมออกไป ใช่
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
วันนี้ก็ไปดูหน่อยว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนี่ฮะ
ท่านผู้ชมดูภาพตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูภาพที่หน้าตึกเมื่อสักครู่นี้จะเห็นชัดนะฮะ
ที่เป็นหน้าตึกใหญ่เมื่อสักครู่นี้นะครับ
นี่ตรงนี้นะฮะแล้วจะเห็นตรงแถบติดกับอาคารเนี่ยที่มีถนนกำลังสร้างเนี่ย
จะต้องสร้างเป็นจุดกลับรถนะแล้วมันมีอาคารส่วนหนึ่งมันจะต้องถูกทุบ
เพราะว่าเป็นจุดที่เขาเวียนคืนที่ดินมาแล้วนะฮะ
ตึกนี้อยู่ติดกับเชิงสะพานนะครับมีการเอาดินมาเทด้วย
มีรถแบ็คโฮลกำลังปรับหน้าดินด้วยคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าเหตุการณ์ในคลิป
ถอนตึกแต่เจ้าของตึกเป็นผู้หญิงสามพี่น้องมาขัดขวางไม่ให้เจ้าหน้าที่ทำงาน
ตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็เลยไปขอแรงชาวบ้านที่เป็นผู้หญิง
มาช่วยกันพาตัวสามพี่น้องขึ้นรถหน่อยก็แล้วกัน
จะได้เชิญไปคุยทำความเข้าใจกันใหม่ที่ส
พเมืองอ่างทองยืนยันว่าไม่มีการทำร้ายร่างกายสาม

บ้านยืนยัน เวลาไก่เกลี่ยคือนานอะพี่นานนานสองชั่วโมงมีแน่ก็คือแล้วทีนี้ก็คือแบบว่าพวกเจ้าหน้าที่อะตำรวจเขาก็มาเขาบอกว่าเออขอแรงน้องพวกผู้หญิงหน่อยมาช่วยจับเขาหน่อย

ที่เขาเป็นผู้ชายไงคะเจ้าหน้าที่ไม่มีได้เข้าไปโดนเขาเลยอะไรเงี้ยก็คือเขาก็เรียกพวกหนูพวกหนูก็ลงไปช่วยอุ้มจากคลิปที่มีก็คือพวกหนูไม่ได้ดู
มันมันคือตอนนี้มันกลายเป็นแบบว่าส่วนรวมไปแล้ว
จริงเราก็อยากให้แบบอ่างทองเราเจริญอะพี่
อยากให้มีอะไรที่มันแบบดีกว่านี้
แต่ทีนี้ในมุมของเจ้าของตึกนะที่เข้าไปขัดขวางเจ้าหน้าที่เนี่ย
อันนี้ก็ต้องทางฟังฟังทางฝั่งนี้เขาด้วยนี่คุณติไปคุยด้วยนะครับ
คุณสาธิธรจันทรัฐนะฮะอายุห้าสิบหกปีนะเป็นผู้หญิงหนึ่งในสามอะ
พี่น้องเนี่ยฮะที่ไม่ออกจากพื้นที่จนต้องมาอุ้มกันออกไปเนี่ย
เธอบอกว่าอย่างนี้ในมุมของเธอนะคือเล่าให้คุณติฟังเนี่ยเล่าทั้งน้ำตานะฮะ
บอกว่าก่อนหน้านี้บ้านของเธอเนี่ยนะตึกของเธอเนี่ยไม่ได้อยู่ติดขอบสะพานเลยนะ
ถ้าดูภาพจากหน้าตึกเนี่ยเธอบอกบ้านเนี่ยไม่ได้อยู่ติดขอบสะพานเลยนะ
เห็นมีสะพานกำลังจะทำสะพานกลับรถอะไรเนี่ย
แต่ถนนเนี่ยขยายเข้ามาขยายมาจนติดบ้านเธอ
แล้วเธอก็ถูกเวียนคืนที่ดินไปหนึ่งร้อยหกสิบตารางวา
เริ่มมาทำเรื่องเวียนคืนเนี่ยตั้งแต่ปีสองห้า
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องทำที่กลับรถใต้สะพานนะ
เธอก็ต่อสู้ตามกฎหมายนะครับคือเอาละคดีมันก็สิ้นสุดนะ
เธอบอกเอาคืนก็คืนรับปาก แต่ว่าเดี๋ยวขอดำเนินการทุบตึกเองได้ไหม
แล้วอยู่ดีเนี่ยเจ้าหน้าที่กลับมาทุบก่อนโดยไม่แจ้งล่วงหน้า

เนื่องจากเธอบอกว่าเธออยากจะทำกำแพงบ้านในส่วนของเธอเนี่ยให้เสร็จก่อนนะ
เธอเลี้ยงหมาเอาไว้เกิดเจ้าหน้าที่มาทุบอะไรกันเอง
แล้วเกิดกำแพงมันโหวแล้วหมามันออกไปกัดคนเนี่ยมันจะยุ่ง
ที่ไม่ทำก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บอกทำไมไม่ทำสักทีเรื่องมันตั้งนานแล้ว
เธอบอกก็มันติดสถานการณ์โควิด
พอโควิดเริ่มคลายเอาเนี่ยมาเรื่องฟ้าเรื่องฝนฝนตกอีก
เธอก็เลยยังไม่ได้จัดการในส่วนบ้านของเธอสักที
ขอเวลาสักเจ็ดวันได้ไหม เพราะว่าการที่ผอทำทำลายอย่างเนี้ย เรามีหมาอยู่เยอะเราไม่อยากให้หมาเนี่ยไปกัดชาวบ้าน อีกอย่างหนึ่งบ้านที่เราอยู่เนี่ยมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นมันอันตรายมาก ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราขอเนี่ยเราขอแค่ กั้นรั้ว

หมดอะค่ะ เราทำจนกระทั่งของเราอะเสร็จเลยอะค่ะ ปีห้าหนึ่งนะตั้งแต่ปีห้าหนึ่งถึงปัจจุบันตอนนั้นทำไมเราเราเราถึงไม่มา อ่าใช่ไม่ไม่สร้างกำพงกำ ไม่รื้อ

เราสู้คดีกันอยู่ไงคะเราถึงยังไม่ได้ทำอะไร
เราจะหาความเป็นธรรมจากยังไงอะคะมันมี

เราอยู่กันผู้หญิงทั้งนั้นเลยอะค่ะ นะคะแล้วท่านไม่บอกไปเรียกมวลชนมา เรามีคลิปด้วยนะคะว่าคนที่ไปเรียกมวลชนนั้นก็คือนายกเตือนใจ ไม่เรียกมวลชนมาทำร้ายประชาชนนะคะคิดดูสิคะมันถูกต้องตรงไหน
นี่ในมุมของเจ้าของบ้านนะฮะที่เป็นเจ้าของตึกตรงนี้นะครับ
บอกเดี๋ยวเธอจะขอทุบเองได้ไหมจะได้ทำกำแพงกั้นอะไรให้เสร็จเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่มาทุบเองไปก่อนได้ยังไงประมาณอย่างนั้น
เราก็ถามทางเจ้าหน้าที่นะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองอ่างทอง
นายเตือนใจทรงไตรนะฮะนี่ฮะนายกเตือนใจนะครับ
บอกว่าที่ดินแขวงทางหลวงเวียนคืนของครอบครัวของนางสาวสสิทร
มันมีการจ่ายเงินให้เรียบร้อยตามกระบวนการหมดแล้ว
ตามกฎหมายเรื่องการเวรคืนนี่ฮะเงินทั้งหมดที่ได้รับไปเนี่ย
ล้านถึงแปดล้านบาทค่าทุบตึกก็จ่ายให้นะ
ค่าทุบตึกจ่ายให้อีกประมาณเจ็ดหมื่นบาท
เอกสงค์เอกสารมีหมดว่าจะวันไหนแบบไหนอะไรยังไง
แต่เจ้าตัวไม่ยอมทุบสักทีหนึ่งนะ
เทศบาลได้รับเอกสารจากแขวงทางหลวงอ่างทองเอกสารบอกว่าจะเข้ารื้อถอนสิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้มีบันทึกขอผ่อนผันการลื้อถอนออกไปถึงสิบแปดกรกฎา
จนกระทั่งมาล่าสุดยี่สิบเจ็ดกันยานางสาวสถิธรกับน้องสาว
มาขัดขวางอีกตอนนั้นสิบเก้าก็เข้าไม่ได้ยี่สิบเจ็ดกันยาจะเข้าก็เข้าไม่ได้อีก
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องดำเนินการอย่างนั้นก็คือพยายามหาคนมาช่วยกันอุ้มตัวออกไป
แล้วก็แจ้งความในข้อหาขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่เอาไว้
เรื่องที่เกิดขึ้นยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้กลั่นแกล้งอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะ
เพราะทุกอย่างดำเนินการจนสิ้นสุดตามกระบวนการของกฎหมายหมดแล้ว
มีเอกสารการแจ้งเตือนมาตลอดหมดแล้ว
ว่าจะเข้ามาทุบอาคารเพื่อจะทำที่กลับรถตรงนี้
เมื่อไหร่แบบไหนอะไรยังไง ผ่อนผันมาเนี่ยสี่ห้าเดือนมาเนี่ยก็ไม่ทำก็ค่อยๆรื้อทีละอันสองอัน อ้าวทีนี้ชาวบ้านเขาก็ดูสิครับว่าเขาจะทำยังไงเขาเดือดร้อน ผมบอกเฮ้ยคุณทำนี้ไม่ได้คุณต้องรื้อ ถ้าบอกไม่มีคนไม่คนไม่เป็นไรเดี๋ยวเทศบาลรื้อให้ ไม่ได้เทศบาลรื้อก็ไม่ได้อ้าวงั้นแขวงแขวงเอาคนมาทีสิบกว่าคนเข้านอนขัดขวาง ครั้งหนึ่งแล้วนะไม่ใช่ครั้งนี้นะ

รอบหนึ่งรอบนี้ผมไม่รู้ว่าพวกชาวตลาดเนี่ยเขาแบบเขาเต็มที่แล้ว
เขาก็รวมตัวกันโดยที่แขวงก็ยืนอยู่กับผม
นะเพราะเขาเป็นแม่งานแขวงก็ยืนกับผม
แฝง พอเขามีการขวางเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับรองผู้กำกับก็มาอยู่ตรงนั้นหมด
ทหารความมั่นคงก็มาอยู่ในอำเภอก็อยู่นะฮะ
ไม่ใช่ว่าผมไปแกล้งประชาชนไม่ใช่ เขาบอกว่าเขาขอแค่เจ็ดวันเจ็ดวัน
คือผมกล้าพูดเลยนะมันหลายเจ็บมาแล้วอ่า
คือทีละสามสิบวันก็มีมีหนังสืออยู่ครับ

ใช่ค่ะก็ข้อมูลจากสองฝ่ายแบบนี้นะคะ